สงสารคุณป้าท่านนี้มากเลย
คุณป้ามีเงินเก็บอยู่หกแสนกว่าบาท

เหลือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาท
คุณผู้ชมจากหกแสนกว่าบาท

จะเอาโทรศัพท์มาโชว์สื่อก็ยังกดอะไรไม่ค่อยเป็นเลย
นี่คุณป้าแดงอายุห้าสิบสองปีอยู่ริมอยู่ที่บ้านริมกุฎป่อง
ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองวันก่อนนี้เอง
มีคนโทรมาหาอ้างว่ามาจากกศธช.

ใช่ค่ะ เนี่ย โทรเข้ามาแล้วบอกคุณป้าแดงบอกว่าป้าป้าพัวพันกับคดีฟอกเงินนะ คุณ
ป้าก็บอกเอออะไรนะเออแต่ว่าทีนี้ทางแก๊งบอกว่า
งั้นคอไลน์วีดีโอคอลแบบนี้
คุณป้าเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้คุณป้าก็กดไปตาม

คือป้าใช้ไม่ค่อยเป็น ป้าก็กดไปตามเนี่ย
แล้วมันขึ้นหัวว่าอะไรคุณสพเมืองนครราชศรีมา
คุณป้าก็ตกใจคิดว่าตำรวจโทรมาก็กดตามนี้รับไป
แล้วคุณป้าบอกนักข่าวว่าป้าอยากจะกดให้นักข่าวดูนะ

มันจบไปแล้วไงคุณป้าใช้มือถือไม่เป็น
และคุณป้าโดนหลอกนู่นหลอกนี่นะฮะ
โดยตำรวจเนี่ยตำรวจปลอมนะอ้างว่าป้าจะโดนหมายจับนะฮะ
เพราะป้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงิน

ดังนั้นป้าโอนเงินจากบัญชีป้าเข้ามาตรวจสอบหน่อย
มันใช้วิธีการนี้แบบเดิมเลยคุณ
จนป้าโอนไปให้ทุกบาททุกสตางค์คุณ
เงินที่เก็บเนี่ยคุณดูสิ หกแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท เหลือเท่า
เบอร์เยอะนะคุณนะไอ้วีดีโอคอลก็ติดต่อไม่ได้
ไอ้ขึ้นสพเมืองนครราชศรีมาติดต่อไม่ได้
ทีนี้รีบเอาสมุดบัญชีไปปรับดูปรากฏ
ฟังเสียงคุณป้าเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
มาเอกใจตรงว่าเฮ้ ทำไงเขามาหลอกมามาให้เรากลัวหลอกให้เรากดตรงนู้นตรงนี้ทำตามเขาแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าให้เอาให้เอาโทรศัพท์นะไปตั้ง เปิดกล้องหลัง
เปิดกล้องหลังแล้วก็ให้พี่มานั่ง มานั่งให้เห็นตัว เห็นตัวอยู่ในโทรศัพท์แล้วทีนี้ก็บอกให้เขียนเขียนข้อความร้องทุกข์ แล้วเราเห็นหน้าเขาไหมพี่ ไอ้คนพูด
คนนี้ไม่เห็นแต่ไอ้คนที่แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่นะเห็นเห็นก็ใส่หน้ากากแบบนี้แหละ ครับ
แต่งตัวเป็นยังไง คนแต่งตัวเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเจ้าหน้าที่ เออ
เขาแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะในวีดีโอคอลนะ แต่งเป็น ตำรวจ รูปร่าง ท้วมๆ อ้างตัวเอง เป็น สารวัตรเป็น ผู้กองเอะใจ กันว่าเอ๊ะทำไมเขา มาหลอกมามาให้ มัน มาหน้านี้ แล้วก็
แล้วก็ขึ้นหัวว่าสพเมืองนครราชศรีมาถามว่าทีมข่าวต้องตรวจสอบไปที่สพเมืองนครราชศรีมาไหม
ตรวจสอบสิครับไม่มีนะตำรวจท้วมอ้วนแบบนั้นไม่มี
แล้วก็ไม่มีตำรวจที่จะคิดมาหลอกมา บอกคนจนแบบนี้บอกคุณป้าแบบนี้ว่าต้องตรวจสอบเงินไม่มี
คือตำรวจจริงเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาหลอกลวงประชาชน นะดังนั้นต้องมีการตรวจสอบต่อมันมันมี หลายอย่าง อยู่แต
แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่านี่คือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์คุณต้องตามเอาเงินคืนให้ได้นะ
คุณป้าหมดเงินเหลือศูนย์บาท ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด น่ะเจ็ดสตางค์คุณป้าเหลือติดตัวเท่านี้
คุณหลอกกันได้ยังไงขนาดนี้เนี่ย